ท่านผู้ชมครับผ่านมาเดือนกว่านะฮะ
เหตุการณ์การตกเรือสปีดโบสต์ลงไปแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วก็เสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
วันนี้เนี่ยคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน
ถูกแจ้งข้อหาครบหมดแล้วทั้งห้าคนนะฮะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะกรณีของคุณกระติกค่ะ
อดีตผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของคุณตังโมนิดา
ข้อหาของคุณกระติกตรงนี้สำคัญมากนะ

คือข้อหาของคนอื่นเนี่ยมันเห็นภาพชัดจากเนื้อหาของข้อหา
เช่นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ
เรื่องของการทำลายหลักฐานอ่าทิ้งขยะลงแม่น้ำครับ
เรื่องของไม่มีใบอนุญาตขับเรือ

อย่างนี้คือแต่ละข้อหาคือมันเห็นภาพชัดว่ามันคืออะไร
แต่ให้การเท็จของคุณกระติกอะ
คุณกติกพูดอะไรที่ไม่จริงกับตำรวจเหรอ

หลังจากที่ไปพบตำรวจเรียบร้อยแล้วก็ออกมาแถลงข่าว

อดีตสสกมพักพลังประชารัฐ
อันนี้ก็มีคำถามพี่อุ๋ยว่าอ้าวทำไมกระติกมากับคุณศิระ
วันนั้นก็มากับลุงนิดใช่ไหม

คนขับเรือที่สสเต้เขาบอกแม่
ไปเห็นคุณแตงโมเห็นขอนไม้อะไรหรือเปล่า
เนี่ยนี่วันนี้พาคุณกติกมาพบพนักงานสอบสวนนะฮะ
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องให้การเท็จนะฮะ

มีอีกคนนึงที่มาด้วยคือคุณพ่อคุณกติกนะครับ

มาที่สพเมืองนนทบุรี
พอเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จเสร็จก็ออกมาแถลงข่าว
สื่อมวลชนและสังคมก็รอฟังอยู่
เพราะว่าตอนแรกระหว่างที่เธอกำลังให้การกับพนักงานสอบสวน

บอกกระติกสารภาพแล้วว่าให้การเท็จ อุ้ยสารภาพ อืม

ใช่แล้วอะไรที่มันเป็นเท็จเหรอ แตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกน้ำจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แล้วไอ้คำว่าให้การเท็จเนี่ยมันมันมัน
สำคัญถึงขั้นที่จะเปลี่ยนแปลงรูปคดีเลยไหม

คือคุณศิระเนี่ย
ก็พูดกับสื่อมวลชนเป็นหลักด้วยนะ
เหมือนกับเขาเป็นคนที่คุณกติกเนี่ย

ให้พามาพบพนักงานสอบสวนหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้น

เนื่องจากได้รับการติดต่อจากกระติกนะฮะ

คุณศิราบอกว่าได้รับการติดต่อจากกระติก

แล้วก็ทีมที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย

วันนี้ขอให้พากระติก
มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนหน่อย

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม

และเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี

ก็ขอฝากบอกว่าอะไรที่ยังไม่ได้พูดความจริง ก็ขอให้พูดความจริง
แนะนำในสิ่งที่ผิด แล้วหากตำรวจมีหลักฐานสุดท้าย
ผู้ต้องหาก็ต้องรับกรรม หากทั้งสี่คนคิดอะไรไม่ออก
ก็ขอแนะนำว่ามาปรึกษาตนได้ อ่าสี่คนนอกจากกระติกก็ใครอะ
ปโรเบิร์ตจ๊อปแซน ทางด้านกระติกนะครับ
วันนี้ที่แถลงกับสื่อมวลชนหลังเข้าไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เธอวันนี้เธอมาให้การเพิ่มกับตำรวจนะ
และที่ผ่านมาเธอก็ให้การกับตำรวจมาตลอด
แต่ที่สื่อบอกว่าเธอให้การกลับไปกลับมากระติกขอยืนยันว่าไม่จริง
เพราะในช่วงที่ผ่านมาอะไรที่เธอนึกได้เธอก็มาให้การเพิ่ม
แล้วให้ปากคำตามที่ตัวเธอเองรู้แล้วก็เห็น
ซึ่งตัวเธอเนี่ยกระติกบอกว่าเธอไม่เคยบอกนะ
ว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ อืม แต่ที่ทราบเนี่ยเพราะแซนเป็นคนบอก
ค่ะ อ่าเธอบอกเธอไม่เคยพูดว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
ที่รู้ว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือเพราะแซนเป็นคนบอก
ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเธอยืนยันว่าให้การไปอย่างครบถ้วน
ตามที่รู้แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเธอเองเนี่ย
ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือถ้าเรื่องไหนผิด
ก็ต้องถูกดำเนินคดี ส่วนทุกวัน นี้กระติก บอกว่าเธอยังใช้ ชีวิต ปกติดีนะครับพาดพิงถึง สื่อ มี ความ ที่ ว่าถึง
ที่ผ่านมาก็มีเครียดบ้างแต่ไม่ถึงขั้นต้องกินยา
เธอออกไปไหนมาไหนได้ไม่ถึงขั้นออกไปไหนไม่ได้ตามกระแสข่าว
ทุกวันนี้ก็ยังไปส่งลูกที่โรงเรียนตามปกติ เรื่องการทำงานเธอก็ยังมีสถานะเป็นพนักงานอยู่
แต่ตอนนี้อยากสะสางเรื่องทางคดีก่อน แล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าจะถูกคมขู่ขู่อะไรจากใคร
จากการออกมาสารภาพในครั้งนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามกติกต่อว่า
ไอ้รายละเอียดเรื่องคำให้การเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าให้การเท็จ
หรือกรณีทนายที่ชื่อเอ็มมาแนะนำเนี่ยแนะนำยังไง
แต่กระติกเธอบอกเธอไม่ขอตอบนะฮะเธอบอกว่าขอไม่พูดพาดพิงไปถึงคนอื่น
โดยรายละเอียดทั้งหมดให้การกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว
ต้องบอกก่อนตรงนี้ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่ไม่ขอกล่าวถึงดีกว่าเนาะเราไม่จะไม่พาดพิงถึงถึงถึงคนอื่น อันนี้ขอโฟกัสที่เรื่องของตัวเอง แล้วก็คดีเพราะอันนั้นคือเขา
คนอื่นเลยอะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย แต่เขาพูดถึงเราอยู่หลายๆครั้งต่อสื่ออ๋ออันนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาอะค่ะ
ก็ก็เชิญค่ะให้ตลอดให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
แค่นั้นเองแต่ว่าจะมีบางสำนักข่าวบอกว่าให้การกลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกลับมาก็คือให้บางอย่างอะไรที่จำไม่ได้นึกได้ก็ให้การเพิ่มเติม
เรากลัวไหมคะว่าจะโดนข่มขู่จากบุคคลอื่นที่มีอำนาจหรือว่าคนที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง
ไม่ได้กลัวค่ะ
ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้เคยมีใครมาข่มขู่เราตั้งแต่แรกอยู่แล้วต้องบอกก่อนตรงนี้เพราะว่าก็เพื่อนกันอะทั้งหมดอะเออตรงนี้ก็คือตัดออกไปได้เลยไม่ไม่เคยกลัวตั้งแต่แรก
เอาเป็นว่าวันนี้ที่เธอบอกว่าเธอสารภาพว่าให้การเท็จเนี่ย เธอยังไม่ขอบอกว่าเรื่องอะไรนะฮะ ค่ะ
แต่บางรายงานก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องกินวายกี่ขวดหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องอะไรยังไงมันมันคงต้องไปประติดประต่อกันต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะนัดส่งฟ้องศาลอีกครั้งนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นวันไหนนะฮะ
เพราะว่ายังไม่รู้ว่านัดหมายกันวันไหนเนื่องจากทางผู้ต้องหาเนี่ยเขารับสารภาพว่าเขาให้การเท็จ
ทีนี้สำคัญจริงค่ะทีมข่าวของเราก็ต้องพูดคุยกับทางทนายเดชาด้วยนะคะเพราะว่าทนายเดชาก็คือทางทนายแม่
มันจะส่งผลกับรูปคดียังไงบ้าง ทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกว่าพอกระติกรับสารภาพเท่ากับว่า ความจริงทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยหมดแล้ว ครับ
หลังจากนี้ตำรวจก็ออกหมายจับกุญซือค่ะ
หมายความว่าจะออกหมายจับกุญสือได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะพี่อุ๋ย
ถ้าเกิดกระติกบอกทุกอย่างสารภาพทุกอย่าง
การออกหมายจับกุญสือที่ให้คำแนะนำที่บงการทั้งห้าคนบนเรือมันจะง่ายขึ้น
แนวทางหลังจากนี้นะคะเมื่อกระติกสารภาพเท่ากับเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญและมีน้ำหนักมาก
แม้การรับสารภาพของกระติกจะไม่ได้มีประโยชน์กับตัวกระติกเองก็ตามฟังเสียงทนายเดชาค่ะ คุณกติกรับสารภาพแล้วมีพยานหลักฐาน
ที่มัดแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับนะก็เท่ากับว่าบนเรือเนี่ยหกคนเนี่ยมีพยานแล้วหนึ่งปากแล้วเป็นประจักษ์พยานเลยนะ นะครับนะและเป็นพยานที่เขาเรียกอะไรเป็นพยานที่มีคุณค่าเชิงพิสูจน์เพราะตัวเองยอมรับสารภาพ นะแต่ยังแต่อ้างว่ามีบุคคลอื่นกระทำความผิด
หลักกฎหมายเนี่ยเขาถือว่าเป็นพยานซัดทอดที่มีน้ำหนักมากนะครับ
คือตัวเองยอมรับสารภาพแต่บอกว่าคนอื่นก็มีการกระทำความผิดอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองไม่ได้ประโยชน์จากการรับสาภาพเลยเพราะตัวเองรับสาภาพเนี่ย
แต่แต่ให้การตามข้อเท็จจริงก็จะเป็นประโยชน์มาก
เป็นพยานซัดทอดเลยแล้วก็เป็นพยานประจักษ์พยานในคดีนี้ด้วย
แต่ก็ยังเกิดคำถามอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมคะก็ยังมีกระแสในโลกโซเชียลก็ถามว่า
โอ้โหกระติกมันช้าไปไหมเนี่ย
กว่าคุณจะรับสารภาพเนี่ยเดือนกว่า

ไม่พูดความจริงตั้งแต่แรกไม่รับสารภาพตั้งแต่ต้นมันจะง่ายกว่านี้เยอะมากเลย
แล้วการมารับสารภาพช้าแบบนี้มันส่งผลอะไรไหม
นายเดชาบอกว่าการที่กระติกออกมาให้การรับสารภาพในตอนนี้

ทำให้ไม่สามารถกันตัวเป็นพยานได้
ถือว่าวันนี้กระติกเป็นผู้ต้องหานะคะ
พรุ่งนี้จะกลายเป็นจำเลยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวส่งสารแขวงจังหวัดนนทบุรี
หลังจากนั้นจะมีการตัดสินข้อหานี้มันก็โทษก็
มีโทษจำคุกนะ ไม่เกินสามปีครับ
แต่ก็อาจจะรอลงอาญาเพราะถือว่าให้การที่เป็นประโยชน์
แต่ทนายเดชาก็ยอมรับว่ามันช้าไป

ถ้าบอกความจริงตั้งแต่ต้นกระติกจะไม่ตกเป็นผู้ต้องหา
กระติกอาจจะไม่กลายเป็นจำเลยก็ได้
กติกอาจจะเป็นแค่พยานเท่านั้น
คือทนายเดชาทนายของคุณแม่คุณตังโมนี่ถือว่าเป็นฝั่งผู้เสียหาย

ทีนี้พอคุณกติกอันนี้ต้องอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขานะ
ที่เขาจะพูดหรือไม่พูดว่าเขาให้การเท็จเรื่องไหน

ถ้าไปเป็นจำเลยในชั้นศาลจะไปสู้จะไปแก้ต่างเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง

ใช่ค่ะคือคนก็อยากรู้ความจริงอะค่ะความจริงที่เกิดขึ้นบนเรือมันสำคัญมากเลย
ยิ่งวันนี้เนี่ยให้การเท็จถ้าตามที่คุณกติกบอกเลยนะเธอเคยบอกว่าเธอเคยอยู่หัวเรือ

แล้วแตงโมวันนั้นเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยล่องเรือกันมาเนี่ยบอกว่าปวดปัสสาวะ

กติกเธอก็บอกว่าเอ้าที่ร้านอาหารทำไมไม่ฉี่เรา
ชวนให้ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันแล้วแต่คุณแตงโมไม่ไป

ประมาณอย่างนั้นเธอบอกประมาณอย่างนั้นแล้วคุณแซนเนี่ยก็บอกว่า
คุณแตงโมมานั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกลงไป
อย่างวันนี้เนี่ยในการแถลงกับสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของคุณกติกเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเธอขอยืนยันว่าเธอไม่เคยพูดนะ
ว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ ทั้งหมดเนี่ยคือคำบอกเล่าของแซน
เธอก็ไม่เคยให้การด้วยว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือนะเธอบอก
ไม่เคยให้การว่าเห็นแตงโมไปฉี่ท้ายเรือก็ไม่เคยให้การแบบนี้นะ
อันเนี้ย part เนี้ยต้องตัดออกไปเลยเพราะว่าไม่
ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วยเพราะว่าไม่เห็นมีคนบอกมา
ก็คือตัวตัวแซนเนอะที่อยู่ตรงนั้นแซนบอกอันนี้เป็น part ของแซน
เพราะฉะนั้นติกไปไม่ก้าวล่วงเราเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น
เราไม่เคยให้การว่าเห็นด้วย แต่เธอจะให้การเท็จเรื่องไหนนะสิ
ใช่ไหมทีนี้เราจะพาไปย้อนไปฟังการแถลงข่าวของกระติกหน่อยนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นะแล้วก็ข้ามวันข้ามคืนทั้งหมด
ถึงค่อยทยอยมาพบพนักงานสอบสวนพอเป็นคดีคุณแตงโมแล้วยังหากันไม่เจอ
ตกลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะยี่สิบหกกุมภาพันธ์เจอศพคุณแตงโม
เนี่ยนี่คือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
จำได้ไหมฮะวันนั้นกระติกกับแซนไปพบพนักงานสอบสวน
หลังจากพบร่างคุณแตงโมได้หนึ่งวัน

หลังจากเรือออกจากร้านอาหาร
แล้วก็ล่องเรือมาถึงสะพานพระราม๘
ในคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็ไปจอดเรือถ่ายรูปกัน
ตอนแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

เพราะบางส่วนกำลังถ่ายรูปอยู่ที่หัวเรือกัน
แตงโมเนี่ยมาบอกกระติกว่าปวดปัสสาวะยังถามอยู่ว่าชวนเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารทำไมไม่เข้า
แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจต่อ เพราะกำลังดื่มดำกับบรรยากาศบนเรือมากกว่า ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าการออกมารับว่าให้การเท็จในวันนี้
หรือออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้
คือถ้าย้อนไปเนี่ยจะเหมือนกับที่คุณโบที
ไว้ในวันนั้นหรือเปล่า ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะหลังจากเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
กระติกเขาโทรหาคุณโบทีเคที่เป็นรุ่นพี่ที่สนิทที่โบสถ์ที่เจอกันบ่อยนะฮะ
หลังจากนั้นเจ็ด วันคุณโบที เคมาพบพนักงานสอบสวน ในฐานะ พยาน แล้วก็ วันนี้ก็มาให้การ ก็คือ เสร็จสิ้น ค่ะ
แล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชน คือ ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ย ก็ขอขอบคุณผู้ที่ให้การช่วยเหลืออย่าง นะคะ
คุณกติกคงจะได้ ฟังเลยเนาะไม่รู้ว่าผ่านมาถึงวันนี้จะ เป็นเพราะทั้ง คนที่โบติดต่อใน วันที่เกิด
ที่คุณโบทีเคเคยบอกในวันนั้นหรือเปล่าบอกว่าขอให้กติกเนี่ยพูดความจริง
เพราะความจริงจะปกป้องคุณ
ซึ่งการแถลงของกระติกในวันนี้ ก็เหมือนกับจะสารภาพความจริงทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นบนเรือให้กับพนักงานสอบสวนฟังแล้วหรือเปล่า
นี่นะฮะ หลังจากนี้เนี่ยกระติกก็จะตกเป็นผู้ต้องหา

จะแตกต่างกันก็คือข้อหาที่ต่างกับคนอื่นนะนะ
ใช่ค่ะต่างจากทุกคนเลย

ใช่ค่ะนี่นะคะคุณโบทีเคก็บอกว่า
แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่แค่คำพูดจากคุณโบทีเคอย่างเดียวหรอกพี่อุ๋ย

พูดความจริงเถอะ พูดความจริงเถอะ
ความจริงจะแบบปลดปล่อยทุกอย่างจริงนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาย้อนดูบรรยากาศ
การไปรับทราบข้อกล่าวหาของคุณกติกนะคะ

รวมไปถึงการแถลงจากทางตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งอะค่ะ

ใครถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหามันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนที่อยู่บนเรือ

ก็เลยนำมาซึ่งการถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ

นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรมากับทนายความค่ะ
มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกนะคะ
เป็นข้อหาความผิดตามมาตรา๑๘๒
ข้อหาทำลายพยานหลักฐานค่ะ
รวมถึงข้อหาตามพรบการเดินเรือมาตราร้อยสิบเก้า ครับ
นั่นก็คือข้อหาทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ

ยืนยันไหมว่าเป็นคนทิ้งขวดวายแก้ววายลงในแม่น้ำ
เครียดไหมกังวลไหม
จ๊อปไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
ฝ่าวงล้อมนักข่าวไปไม่ตอบอะไรเลย
แล้วจ๊อปเนี่ยให้ปากคำกับตำรวจเป็นชั่วโมง

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะไปดูบรรยากาศกระติกกันหน่อย

นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกนะคะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหากับตำรวจ
อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการ
ข้อหาตรงนี้สำคัญมากแล้วก็ต่างจากคนอื่นเลย

วันนี้มีนายศิราเจนจาคะอดีตสสกม.

มีทนายความมามาพบกับตำรวจนะคะ
ก็นักข่าวก็เหมือนกันก็พยายามจะถามคุณกติกแหละ

ถามว่าติดต่อกับคุณศิลาให้พามาเจอตำรวจเหรอ
ในการให้ปากคำในการให้การตรงไหนที่มันไม่ตรงกันล่ะ
ตรงไหนที่มันแบบเป็นการให้ข้อมูลเท็จล่ะ

กติกก็เหมือนคุณจ๊อปคุณผู้ชมไม่ตอบอะไร

ก็เข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ

ว่าการให้การของคุณกติกจะมีประโยชน์สำหรับคดีนี้

เพราะนักข่าวก็สงสัยเหมือนคุณผู้ชมสงสัยว่า

แถลงความคืบหน้าคดีคุณแตงโมนะคะ

สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายขับเรือ
โดยไม่ได้รับใบประกาศนียบัตร

สิ้นอายุทิ้งสิ่งปฏิกูล

ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น

โดยไม่ได้มีใบประกาศนียบัตร

สิ้นอายุทิ้งสิ่งปฏิกูล

นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สามคนนี้ก็จะมีข้อหาประมาทเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะนายนิท

ผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษทางอาญา นี่ ครับ

ลักษณะถ้าไปวันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนบอกเรื่องให้การเท็จใช่ไหม ส่วนเรื่องแจ้งความเท็จ ใช่ค่ะ

แจ้งข้อความอันเป็นเท็จกับพนักงานสอบสวน
ไม่รู้ว่าเขาเป็นตรงไหนอะไรยังไงกัน
ใช่ค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นคำว่าให้การเท็จ

ครับ อ้าววันนี้จ๊อปที่มาพบพนักงานสอบสวนด้วย
คือปโรเบิร์ตแล้วก็แซนเข้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์
วันนี้จ๊อปกับกติกมาวันนี้นะครับ
ทีนี้พฤติการตรงไหนของจ๊อปนะ
ถึงถูกแจ้งสองข้อหาในคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะครับทุกผู้ชม
เติมน้ำมันก่อนก่อนจะไปร้านอาหารนี่ฮะใครนั่งตรงไหนอะไรยังไง
บ้างเนี่ยเราทำให้เห็นหมดแล้วนี่คุณตังโมยังอยู่ตรงกลาง
เรือเนี่ยนะฮะอันนี้กระติกอันนี้กระติกนะฮะคุณแตงโมอยู่ด้านใน
นี่นะครับ นี่คือ สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ ตอนนั้นแซนยังมาไม่
ถึงนะ มีคุณแตงโมมีกระติกมีจ๊อปมีปอมีโรเบิร์ต ขึ้นเรือแล้ว
เรือตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าจ๊อปเนี่ยรินเครื่องดื่ม แล้วยื่นให้
กับคุณแตงโมด้วย มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางแก๊งบนเรือเนี่ย
กินระหว่างร่องเรืออาจจะร้านอาหารด้วย ไม่รู้ว่าตอนที่เขาให้
การกันให้การว่ากินกี่ขวดอะไรยังไงแต่มีรายงานบอกว่ามากกว่าสามขวดแน่ๆพฤติการ
ที่ตอนนั้นมีคนบนเรืออยู่ห้าคนเนี่ยแล้วมีการรินส่งกันมีการ
ถือขวดเท่ากับว่า หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ จะไปเจออีกคลิปหนึ่งที่
เหลืออยู่ห้าคนเหมือนกันแต่ว่าไม่มีแตงโมจะสลับกัน
ตอนจอดเติมน้ำมันเนี่ยไม่มีแซนแต่อันนี้ไม่มีคุณแตงโม
เท่ากับว่าคุณตังโมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตกเรือไปแล้ว
แต่จ๊อปยืนอยู่ท้ายเรือลักษณะเหมือนโยนอะไรบางอย่างลงไปในน้ำ
ซึ่งตอนหลังเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนี่ฮะตรงนี้นะฮะ
เหมือนโยนอะไรลงไปในน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
คือตอนหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปเอาเรือที่สามารถสแกน
หาวัตถุใต้น้ำมาหาขวดวายแก้ววายกันเลยนะ ค่ะ
ตรงนี้แหละครับหลักฐานตรงนี้รวมถึงคำให้การของคนบนเรือเนี่ย
ระบุว่ามีการโยนแก้วโยนขวดลงแม่น้ำเจ้าพญาจริง
ก็สอดคล้องกับภาพตรงนี้
ที่เห็นจ๊อปกำลังโยนแก้วกับขวดวายลงน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน
ก็เลยเป็นที่มาของการแจ้งข้อหากับจ๊อป
ว่ามีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ทำลายพยานหลักฐาน
แล้วก็ข้อหาตามพรบการเดินเรือมาตราหนึ่งร้อย
ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ ค่ะ
ส่วนจะรับไม่รับอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ถูกกล่าวหาถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว